ในอดีตนักเตะดีกรีทีมชาติไทยในชุดรีมทีม
ล่าสุดเจ้าตัวก็เปิดอาคาเดมี่สอนฟุตบอล

ติดตามบรรยากาศนะครับในการสร้างแรงบันดาลใจให้เด็ก
ในการเป็นนักเตะอาชีพและนักเตะทีมชาติ
ในอนาคตจากคุณชูศักดิ์วงทองดีครับ

เออ สอนติ๊กแซก ยิงโก
เอเชียเด็กน้อยวัยเจ็ดขวบจากนครสวรรค์
ได้เผยความรู้สึกด้วยท่าทางที่เขินอาย
หลังมีโอกาสได้เข้ามาเรียนรู้ศาสตร์ลูกหนัง
จากโค้ชโชคโชคทวีพรมรัฐ
อดีตนักฟุตบอลและผู้ฝึกสอนทีมชาติไทย
โดยมีนางปรางทองจุ้ยนุษย์ผู้เป็นแม่เฝ้าดูอย่างใกล้ชิด
พร้อมเล่าถึงจุดเริ่มต้นความคลั่งไคล้ในเกมลูกหนังของบุตรชายให้เราฟัง
ก็คือลูกพี่ลูกน้องกันเนี่ยเขาชอบฟุตบอล

เราก็เลยก็คงแบบชอบแบบเด็กเดี๋ยวก็เบื่อก็คงจะเลิกฝึกไป
พี่ก็ขับพาไปเรียนที่นครสวรรค์ในตัวเมืองประมาณสี่สิบโลช่วงเสาร์อาทิตย์ทุกวัน
เรียนมาเป็นปีไม่เบื่ออันนี้ก็คือเหมือนเขาชอบยาวเลย
ก็เลยสนับสนุนก็เหมือนกับว่าพอเขาชอบเราก็สนับสนุนเขา
ค่ะ
เช่นเดียวกับครอบครัวประสิทธิ์พรกุลที่ยอมรับว่า
ทั้งบ้านนั้นชื่นชอบการเล่นกีฬาเป็นชีวิตจิตใจ
วันนี้เลยพาน้องบุ๋ยและน้องเฉเอม ลูกทั้งสองมาฝึกฟุตบอลกับโค้ชโชค
โดยหวังว่าในอนาคตทั้งคู่จะเติบโตเป็นนักกีฬาอาชีพสมใจ
เขาชอบเขาชอบมากคือเลิกเรียนเนี่ยคือส่วนใหญ่ผู้ปกครองลงมาเห็นเด็กคนนี้
ทุกทีถามคนนี้ใครเคยเจอผู้ปกครองคนหนึ่งเดินมาชี้เขาก็ไม่รู้ว่า
รักและชอบถ้าไปถึงอะไรอย่างนี้นะ
ดีว่าเดี๋ยวนี้ฟุตบอลมันเริ่ม
อย่างของไทยลีกเนี่ยรู้สึกมัน

รู้จักทุกตัวนะคุณ

ก็คนที่เล่นมิวสิกวิดีโอไงแม่
ความตั้งใจมานานแล้วแต่ไม่มีโอกาสสักทีหนึ่ง

ผมว่าอีกอย่างเราคลุกคลีกับฟุตบอลมานานมากแล้วด้วย
ผมว่าอยากเห็นเด็กได้มาออกกำลังกาย
บางครั้งมันไม่ไปถึงสูงสุดได้หรอก

แต่ว่าเราอยากมาสอนทั้งระเบียบวินัย
นะฮะการตรงต่อเวลาของเด็ก
แต่ถ้าใครต่อยอดได้ก็ไปได้ต่อ

ในการแปรบอลอะไรต่างเราต้องให้ถูกต้องตั้งแต่เด็ก

โตขึ้นมานะใครไปโรงเรียนเขาก็มีเขาเรียกอะไรอะ

นับเป็นอีกหนึ่งบทบาทที่โค้ชโชค
นั้นต้องการแสดงให้เห็นถึงความตั้งใจจริง
ในการเป็นผู้คอยวางรากฐานให้กับเด็กและเยาวชนไทย
พัฒนาต่อไปในอนาคต
ชูศักดิ์วงทองดีข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน